เช้าแบบนี้ปลุกคุณผู้ชมด้วยการพาไปดูงูพาไปจับงูกันหน่อย

คุณจะปลุกให้คนตื่นหรือว่าบางท่านหลับตาต่อเลยไม่กล้าดู
ต้องดูจะได้ตื่นนะคะ
เพราะเขาตัวใหญ่มากเกิดขึ้นที่กระบี่อีกแล้ว

งูจงอางนะคะหรือว่าบองหลาใช่ไหมคะ

ครั้งนี้ยาวห้าเมตรด้วยกัน
ไปบุกบ้านคุณป้านะคะอายุเจ็ดสิบปี
แล้วเขาไปมุดอยู่ใต้ตู้กับข้าว
คุณยายก็ไม่กล้าจับเองแล้วก็มีความเชื่อด้วยนะว่าเขาน่าจะเป็นงูเจ้าที่เนี่ย

ไปพร้อมกันกับเจ้าหน้าที่ส่องไฟดู
แล้วใต้ตู้กับข้าวก็มีของอยู่ด้วยไงคะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มาอุปกรณ์ครบมือเหมือนกัน
เห็นแต่เจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะยังไม่เห็นงูเลยนะคะ
นั่นอะไรแว๊บโผล่มาหรือเปล่านะ

เจ้าหน้าที่สองคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชานะคะ
หลังจากรับแจ้งจากเจ้าของบ้านเป็นคุณป้านะคะ
บอกว่างูเข้าไปอยู่ในใต้ตู้กับข้าวเนี่ยนะคะ
อยู่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่
ไปถึงบ้านพบเจ้าของบ้านคือคุณยายแป้วอายุเจ็ดสิบปี

เจ้าหน้าที่พบว่างูมุดอยู่ใต้ตู้กับข้าวจริงแล้วก็จับออกมาได้แบบนี้

เจ้าหน้าที่ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ
ตัวอวบอ้วนทีเดียวน้ำหนักประมาณยี่สิบกิโลกรัมเจ้าหน้าที่บอก
สอบถามเจ้าของบ้านเนี่ยทราบว่างูจงอางตัวนี้
เลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็มุดไปอยู่ใต้ตู้กับข้าว
ตัวเองเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่ก็เลยไม่กล้าทำอะไรนะคะ
ก็รีบโทรแจ้ง ทางกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือมาจับตัวเขาออกไป
แป้วบอกด้วยว่าปัจจุบันอยู่คนเดียว
ตกใจมากเลยเห็นงูจงอางแบบนี้
และเห็นตัวเป็นๆที่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะครับ
ส่วนที่ยาลานะคะเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
เทศบาลตำบลท่าสาปอำเภอเมืองช่วยกันจับงูเหลือม

นายบาหารินอาเซะพบว่าซ่อนตัว
บริเวณพงหญ้าหลังบ้านตัวเองเพราะว่าตอนนั้นตัดย่าอยู่
ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีจับงูได้อย่างทุลักทุเล
ท่ามกลางความตื่นเต้นของชาวบ้านที่มายืนมุงดูนะคะ
ตรวจสอบงูเหลือมตัวนี้ยาวสามเมตรน้ำหนักแปดกิโลกรัม
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
จากนี้ก็ได้เตือนประชาชนให้เก็บกวาด
ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณหน้าบ้านหลังบ้านให้เรียบร้อย
เพราะจะทำให้สัตว์เลื้อยคลานเข้ามาอาศัย
และอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนในบ้านได้นะคะ